มีรายงานล่าสุดจากจังหวัดระยองเข้ามาค่ะ

มีเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ
แล้วก็ไฟเนี่ยโหมแรงมาก
เนื่องจากว่าข้างในนั้นเป็นวัตถุไวไฟทั้งนั้นเลย

ใช่ค่ะคือต้นเพลิงเกิดจากห้องพ่นสีค่ะ
แล้วก็ลามไปทั่วทั้งโรงงานเลยนะคะ
เนี่ยค่ะนี่คือสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดร้อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
เปลวไฟควันไฟสีดำพวยพุ่งเต็มท้องฟ้าเลย
คือพนักงานทุกคนเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกโรงงานหมดแล้วนะคะ
อันนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่ามันจะมีระหว่างที่เพลิงไหม้เนี่ยมันมีเสียงระเบิดปะทุ
ดังขึ้นเป็นระยะระยะกระจกในอาคารเจอความร้อนก็แตกกระจาย
เจ้าหน้าที่ต้องระดม น้ำเข้าไปช่วยกันดับไฟค่อนข้างยากค่ะ
เพราะว่าวัสดุมีทั้งไม้สารเคมีสีทินเนอร์นะคะสารไวไฟทั้งนั้นเลย
ไฟก็เลยลุกลามไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ในอำเภอนิคมพัฒนาระยองค่ะคุณกัลยาประสิทธิภาคนะคะ
มาที่เกิดเหตุแล้วบอกว่าตรวจสอบแล้วต้นเพลิงเกิดที่ห้องพ่นสี
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงพักเที่ยงไม่มีพนักงานอยู่ค่ะ
คือจริงแล้วตรงจุดนี้เป็นจุดเสี่ยง
ปกติจะมีพนักงานอยู่ประจำนะคะ
แต่ว่าโชคดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
มูลค่าความเสียหายและสาเหตุคงต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โรงงานแห่งนี้เคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
อำเภอบอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบเรื่องมาตรฐานการป้องกัน
ว่ามีความพร้อมเพียงพอหรือไม่นะคะ
ตอนนี้ได้รับรายงานบอกว่าสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วค่ะ
แล้วก็ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารัศมีรอบโรงงาน สาม กิโลเมตรเนี่ย
ไม่มีบ้านบ้านเรือนประชาชนอยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่กระทบกับชุมชนและชาวบ้าน
ก็ใช้รถดับเพลิงจากเทศบาลนครระยอง สิบสาม คันนะคะ ในการควบคุมเพลิงในครั้งนี้ค่ะ
ควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะล่าสุดค่ะ